หน่อยนะฮะเขาถึงบอกว่าทะเลาะกันยิงกันเนี่ยบางทีเนี่ย
คนที่โดนเข้าไปเนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องทั้งนั้น
ถูกลุกหลงทั้งนั้นค่ะนะที่ร้านขายของชำที่สุราชธานี
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้เขานั่งกันอยู่แถวหน้าร้าน
อยู่กันสามคนนะสองในสามเป็นเด็กตัวนิดเดียว ค่ะ
แล้วมีคนทะเลาะกันอยู่แถวถนนหน้าร้านนะฮะ
มีเสียงปืนดังขึ้นจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
นี่ฮะคือตกออกตกใจกันหมด
สามนัด คือเสื้อชมพูเนี่ยคนเจ็บนี่ผมว่านัดสุดท้ายนี่แหละ
ค่ะแต่ตอนนั้นเธอยังไม่รู้ตัวว่ากระสุนเข้าไปที่ขานะ นี่ก็
อุ้มลูกแล้วก็พากันหลบเข้าไปด้านในนะฮะ นี่อีกมุมหนึ่งนะ
ทุกผู้ชมครับคนเจ็บนั่งกันอยู่เนี่ยอันนั้นลูกสาวตัว
นิดเดียว อีกคนนึงพี่สาว นี่ปึ้งปึ้งแล้วนี่ นี่ฮะ หน้าร้าน
โกต่องมินิมาตรนะครับในพื้นที่ตะบนทุ่งรังอำเภอกา
จนดิตสุราชธานีนะฮะหญิงสาวคนบาดเจ็บเนี่ยอายุสิบแปดปีลูก
สาวอายุสองขวบนะอีกคนนึงเป็นพี่สาวนะฮะ โอ้โห กระสุน
เข้าขาเลยนะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย นี่กระสุน
เข้าไปตรงนี้ ก่อนจะมีเสียงปืนเนี่ยมันมีจักรยานยนต์ ค่ะ
เนี่ยขี่มาใกล้ใกล้แถวหน้าร้าน แล้วสักพักหนึ่งเสียงปืนก็
ดังขึ้นนะทั้งหมดก็ตกอกตกใจวิ่งเข้าไปในหลบหลบใน
มินิมาตรนะฮะหลังจากนั้นก็แจ้งไปยังตำรวจสพขุนทะเลกัน
นะครับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะคนเจ็บคือน้องธัญเรศ
อายุสิบแปดปีกระสุนเนี่ยเข้าขาขวานัดหนึ่งนะกู้ภัยก็มาก็ช่วย
ประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล นี่ฮะอีกสองคนนี่
โอ้โหรอดกันมาได้อย่างหุดหวิด โดยเฉพาะหนูน้อยวัยสองขวบนี่น้อง
ธัญเรศวันนี้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านแล้วนะครับบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดนั่งอยู่ที่เก้าอี้
ที่เป็นเก้าอี้ไม้หน้าร้านขายของชำอยู่กับลูกสาวอายุสองขวบ
แล้วก็พี่สาวห่างจากถนนประมาณร้อยเมตรถนนของหมู่บ้าน ตอน
ที่นั่งกันอยู่ก่อนจะมีเสียงปืนเนี่ย มีจักรยานยนต์เนี่ย
ขี่กันมาสักสามสี่คนเป็นกลุ่มกลุ่มนะแล้วก็มีรถยนต์อีกคันนึง
มาจอดพูดคุยกันอยู่ที่ถนน แล้วได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ก่อน
จะมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด จากนั้นก็รีบอุ้มลูกวิ่งเข้าไป
หลบในร้านมินิมาตร แล้วก็มารู้สึกตัวว่าเจ็บที่ขาเอ้ากระสุนเข้า
ขาขวาของเธอพอดีโชคดีไม่โดนจุดสำคัญนะฮะก็เลยรอดชีวิต
มาได้ โอ้โหถ้าเข้าจุดสำคัญนี่ยุ่งเลยนะ นี่ฮะเธอเชื่อว่า ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่
ห้อยคออยู่ด้วยนะครับหลังจากสิ้นเสียงปืนเนี่ยแล้วเขาหลบ
เข้าร้านกันมีชาวบ้านถูกลุกหลงไปคนหนึ่งไอ้พวกนั้นทำ
ยังไงต่อน้องธัญเรศบอกว่าเขาชกกันต่อนะ พอมีเสียงปืน
นัดแล้วเนี่ยพวกกลุ่มนั้นชกต่อยกันต่ออยู่ที่ถนนนะฮะ
ก่อนจะแยกย้ายกันขี่รถขับรถหลบหนีไปรถยนต์เนี่ยมุ่ง
หน้าไปยังแถวซอยสิบในพื้นที่จักรยานยนต์ขี่มุ่งหน้าไปทาง
อำเภอกาญจนดิตมีเสื้อเปื้อนเลือดถูกทิ้งไว้ริมถนนด้วย
ลูกบอมนึงก็มานัดที่สามนึงก็ทูกนึงก็วิ่งเข้า
นี่ค่ะซึ่งก็พอสักเดียวซึ่งก็มาอีกนัดหนึ่ง
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับพันตำรวจเอกทิติวัฒน์ ภูมิกับการสพขุนทะเลบอกว่าขณะนี้ตำรวจเนี่ยได้สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุไปสามคน นะชุดสืบสวนกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะหลบหนีไป ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะ
แต่ตอนนี้มุ่งไปที่ความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดหรือไม่ก็เรื่องของชู้สาวของสองกลุ่มที่มาทะเลาะกันอยู่ที่ถนนเมื่อวานนี้
แล้วก็มีการยิงกันมีการชกต่อยกัน แต่คนเจ็บเนี่ยคือชาวบ้านถูกลุกหลงเข้าไป ค่ะ นี่ไงคะ